ขับรถขับราต้องมีน้ำใจจะรีบไปไหนกันคุณพี่
นั่นน่ะสิ รถของคุณพี่เกือบจะทับหัวคนอื่นเขาแล้ว
แล้วพอมอเตอร์ไซค์ล้มพี่ไม่ดูด้วยนะ
พี่ไม่หยุดพี่ไม่ชะลอเลยแต่พี่ไปเลยค่ะ

พี่คะ หนูมีกล้องอยู่ โอ้โหเนี่ย
ข้างหลังก็รีบไปบอกพี่คะหนูมีกล้องอยู่หนูมีหลักฐานชัดเจนค่ะ
เห็นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะนะคะ
เนี่ยภาพเหตุการณ์อันนี้ให้ดูเป็นกล้องหลังด้วยนะคุณ
มาเร็วเลย พุ่งพุ่งมาแล้วนะ ใช่ค่ะ
ใช่จะเห็นจังหวะตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์นั่นแหละ

คือเขาก็มาเร็วมาแบบนี้ค่ะ แล้ว โอ้โห
เราไม่รู้ว่าเขาไม่พอใจมอเตอร์ไซค์
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เบี่ยงเข้ามาขวาแบบนี้หรือเปล่า

ทีนี้เขาก็เลยรีบพยายามเบี่ยงแล้วมันไปเกี่ยว
หลังจากนั้นพอมอเตอร์ไซค์ล้มเขาก็ไปต่อเลยค่ะ
เบี่ยงซ้ายแล้วไปปาดขวาวิ่งหนีเออขับหนีไปอีก
ใช่ค่ะจริงถ้าเกิดเขารออีกหน่อยนึงนะ
มันก็มีพื้นที่ว่างอยู่เขาก็ไปได้
นี่คืออย่างที่บอกค่ะว่ากล้องหลังรถ
คือเราเห็นเลยว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก่อน
แต่จะมีปัญหาก็คือตรงข้างหน้ากล้องหน้ารถที่จับภาพได้นี่แหละ

ใช่ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อตอนเจ็ดโมงสี่สิบนาที

จะมุ่งหน้าไปตรงสารอาญารัชดา
แล้วรถคันที่เฉียวแล้วก็ไปเลยเนี่ย
คือนิสสันเทียน่าสีเทาหรือว่าสีบอลเงินเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม

ว่าจะเป็นงองูฉอฉิงหรือว่างองูลอลิง
ทะเบียนเจ็ดสองแปดหกชนบุรี
แล้วมอเตอร์ไซคันนี้ลูกศรสีเขียวเนี่ยค่ะเขามีคนเจ็บสองคนนะ
นักข่าวของเราก็เลยถามคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
คือคุณปริญญาจุงประดิษฐ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
คุณปริญญาเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนจะเกิดเหตุนะ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากคอนโดตรงลาดพร้าวสิบห้า
จะไปแยกรัชโยธินจะไปส่งแฟนผมนี่แหละ
เส้นตรงนี้มันเป็นช่วงเกาะสร้างรถไฟฟ้าไง
ซ้ายมือผมที่เห็นเป็นแบรีเออร์แบบนี้ค่ะ
คือเขาก็ก่อสร้างอยู่ซึ่งผมอาจจะเบี่ยงมาเลนขวา
แล้วอยู่ดีเนี่ยเทียน่าคันนี้ก็มาเบียดชนเลย
ผมกับแฟนเนี่ยที่เห็นล้มไปน่ะตามเนื้อตามตัวนี่ถลอกนะ
กล้ามเนื้ออักเสบนะฟกช้ำดำเขียวตามร่างกาย
แล้วผมก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สนพหนโยธิน
อันนี้คือที่เราคุยกับคุณปริญญาฝั่งคนเจ็บฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องฝากตำรวจตามต่อด้วยนะคะ
เพราะเมื่อกี้บอกทะเบียนไปแล้ว

เอาฝากตามนิสสันเทียน่านี้มาดำเนินคดีด้วยนะคะ

แต่เมื่อคุณชนคุณต้องรับผิดชอบนะฮะ